ชัดข่าวเที่ยงช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องของการพยากรณ์อากาศ
สถานการณ์ฝนในภาคใต้เรายังคงต้องติดตามกันต่อเนื่อง
แต่ว่าที่ภาคเหนือและภาคอีสานจะมีลมหนาวเข้ามาด้วย
และฝนจะยังอยู่ไหมและจะขยับไปอยู่ที่จุดไหนนะคะ

ครับลมหนาวที่มาในครั้งนี้ถือว่าน่าจับตาเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าเป็นการคาดการณ์ลมหนาวที่จะมาแรงที่สุดแล้วก็จะอยู่นานที่สุด
ปกติเราเจอกับลมหนาวที่มาเมืองไทยของเรา สามถึงห้า วัน
ตอนนี้คาดการณ์ว่าจะมาเป็นอาทิตย์เลยนะครับ
จากจะมีผลต่อความหนาวเย็นบริเวณทางตอนบน
ยังมีผลต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้วย
เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับกับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวี
ภาพแรกที่เราจะได้ชมกันเป็นกราฟิกคำนวณลักษณะของลมหนาว

อย่างที่บอกก็คือจะมีการแผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
จุดที่อยากที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูก็คือบริเวณพื้นที่สีน้ำเงินนะครับ
หลังจากนี้จะมีการเลื่อนลงมาย้อยลงมาอย่างต่อเนื่อง
ปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือฝั่งตะวันออกบริเวณดังกล่าว
หลังวันที่ยี่สิบนี้ก็จะได้เจอกับลมหนาวอากาศเย็น
และแน่นอนครับลมหนาวเหล่านี้ก็จะแผลลงมาปกคลุม
จนถึงบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศ
ถือว่ามีบทบาทสำคัญนะครับในการดูดเอาความชื้นกลับคืน
นะครับดังนั้นจึงทำให้สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
หลังจากนี้เป็นต้นไปตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางฝนจะลดลงนะครับ

ดันให้ร่องฝนนั้นเคลื่อนไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ตอนล่างของประเทศไทย

ดังนั้นจุดที่จะเกิดฝนตกหนักหลังจากนี้ก็จะเป็นมาเลเซียซะส่วนใหญ่
แน่นอนครับจุดที่ใกล้บริเวณดังกล่าวอย่างเช่นพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
หลังจากนี้คงต้องรับมือกับฝนที่จะมีการตกอย่างต่อเนื่องเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าฝนจะตกเยอะเป็นพิเศษนะครับ
ยังคงปกคลุมเป็นวงกว้างตั้งแต่บริเวณทางตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับ
สีเหลืองนี้คือจุดที่คาดการณ์ว่าฝนจะตกเยอะเป็นพิเศษจนอาจที่จะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
จุดนี้อยู่นอกเมืองไทยของเราแล้วนะครับไปอยู่แถวมาเลเซียสักส่วนใหญ่
ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนตอนนี้ก็พักให้ชาวใต้ได้หายใจหายคอได้
กลับมา ฟื้นฟูสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ
ทีนี้ครับอย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อช่วงเช้านะครับว่าในช่วงบ่ายนี้ผมจะเดินทางไปที่บริเวณท้องสนามหลวงนะครับ
แจกหนังสือพิมพ์ซึ่งถือว่าเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษให้กับประชาชนที่เดินทางไปบริเวณดังกล่าวนะครับ
มาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับวันนี้จากการตรวจสอบในบริเวณพื้นที่ท้องสนามหลวงเนี่ยนะครับ
พบว่าท้องฟ้านั้นมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับแดดค่อนข้างแรงเป็นพิเศษ
อุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับแต่ว่าความชื้นขณะนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
จึงทำให้ความรู้สึกเหมือนประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับยังไงใครที่จะไปบริเวณท้องสนามหลวงก็ระวังเรื่องของแสงแดดพกร่มไปด้วยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ